ปโรเบิร์ตเนี่ยตอนนี้เนี่ยที่เขาไป
ปฏิบัติธรรมเดินทุดงก่อนหน้านี้
ปรากฏว่านะฮะปอกับโรเบิร์ต
เขาบอกว่าก่อนหน้านี้คุณสองคนได้ไปโพสต์อะไรพาดพิงเขาหรือเปล่า

มีนะไม่มีนะคุณผู้ชมโพสต์หรือเปล่าครับ

ใครที่ทำให้เขาเสียหายแชร์อะไรเขาจะฟ้องให้หมดครับ

ตั้งแต่ช่วงเช้าของเมื่อวานนี้นะครับ
ภายในธรรมสถานวิโมกศิวาลัยอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
ยังคงมีการทำวัดเช้าปฏิบัติธรรมกันเหมือนเดิม
แต่ไม่มีใครเห็นปโรเบิร์ตมาร่วมทำกิจกรรมต่าง

นะฮะก็เห็นทั้งคู่ปรากฏตัวที่หอฉัน
ซึ่งปอเนี่ยแม่ผมอุตส่าห์เปลี่ยนคำให้นะ
เขาใช้คำว่าปอเรียกผู้สื่อข่าวเข้าไปหานะ
เชิญผมเปลี่ยนเป็นเชิญแล้วกันเชิญผู้สื่อข่าวเข้าไปหาที่หอฉัน

อ่าขอให้อย่าบันทึกภาพนะครับ
แล้วก็ระบุว่าไม่ได้คิดจะหลบสื่อนะ
แต่ต้องการปฏิบัติธรรมอย่างจริงจัง
และขอชี้แจงกรณีที่มีสื่อมวลชนไปเสนอข่าวว่า
หลังจากศึกทุกคนบนเรือจะแถลงข่าวพูดความจริง
ซึ่งเรื่องนี้เขาคิดว่าไม่ถูกต้องนะฮะ
เพราะทุกวันนี้ผมไม่ได้พูดความจริงหรือ
เออที่ผ่านมาทั้งห้าคนให้การกับตำรวจไปหมดแล้ว
หลังจากตำรวจแถลงข่าวพวกเขาห้าคนถึงจะออกมาแถลงข่าว

ถ้าหากไปออกข่าวแบบนี้สังคมจะจับจ้องว่า

ซึ่งหลังจากทุกอย่างจบลงเขากับโรเบิร์ตและทุกคนบนเรือ
จะเดินหน้าเอาผิดพวกคุณนะใครบ้าง

ทำให้พวกเขากับเพื่อนเสียหาย
ขณะที่ช่วงบ่ายนะครับชาวบ้าน
ที่เชิงเขากระโจมเขาไปรวมตัวกัน

ไปที่ด่านตรวจต้นไสต่อชดหนึ่ง
เป็นจุดสกัดกลุ่มทุดงของพระอาจารย์อุเทน
เพื่อมอบดอกไม้เป็นกำลังใจเจ้าหน้าที่ต่อชดที่ปฏิบัติหน้าที่
ที่ทุนทำถูกต้องแล้วนะฮะที่ไม่อนุญาตให้กลุ่มทุดงขึ้นไปในยามวิการ
บอกว่าตอนนี้สวนพึ่งวุ่นวายไปหมดเลยนะ
เพราะว่าไม่เอาผมไม่พูดดีกว่าเพราะอะไรนะฮะเดี๋ยวมีคนฟ้องผม
คือตอนนี้มันลุกลามไปถึงเรื่องการตรวจสอบที่ดินราชพัสดุ
ซึ่งชาวบ้านทุกคนที่ทำรีสอร์ททำร้านอาหารที่นี่
จ่ายค่าเช่ามีหลักฐานชัดเจนนะครับส่วนการทำพิธีปลดปล่อยวิญญาณที่เชิงตะกอ
พระอาจารย์อุเทนก็ไม่ได้ขออนุญาตคนในพื้นที่และเจ้าสำนักสงฆ์ของพื้นที่
ขณะนี้เนี่ยชาวบ้านเดือดร้อนและเสียชื่อเสียงตรงนี้ใครจะมารับผิดชอบเขาได้บ้างไม่รู้นะ
นายขุนศรีอายุหกสิบปีเนี่ยเปิดเผยบอกว่าขณะนี้คนในพื้นที่ได้รับผลกระทบอย่างมาก
เพราะว่าไม่มีนักท่องเที่ยวไปขึ้นเขากระโจม
เนื่องจากเข้าใจว่าต่อชดปิดทางขึ้นเขาที่จะไปชมวิวที่จะไปชมทะเลหมอก

ไม่มีนักท่องเที่ยว มาเที่ยวเขาก็โจมเลย
เพราะเนื่องด้วยอะไรครับเขาถึงไม่มากัน
ก็ที่เป็นข่าวนั่นแหละครับ
คือนักท่องเที่ยวก็เลยเข้าใจว่าปิดเขากระโจมไม่ไม่ไม่ให้ขึ้น

อยากฝากให้นักท่องเที่ยว ทุกคนนะครับ
ทุกท่านทุกกลุ่มทุกคณะนะครับ
ที่จะมาเที่ยวเขากระจวมก็ตอนนี้ก็เขากระจวมก็ยัง
เปิดให้เที่ยวได้ตามปกตินะครับ
พวกพี่ชาวบ้านเขายืนยันนะว่าเขากระโจมยังสามารถ

แต่ต้องขึ้นตามเวลาที่กำหนดก็คือ

โอ้ตายขาดรายได้เห็นใจเลย
อืมนะกระทบกันไปหมดเลยอะค่ะ
สรุปแล้วที่บอกว่าจะให้ตัดขาดจากโลกภายนอก
ไม่เสพข่าวนี่คือข่าวที่เรารายงานไปเขารู้หมดเลยเหรอ เออ

ขอยิ้มด้วยสายตาก็แล้วกัน
ครับ ใช่ เพราะคุณแม่ขอร้อง